เมื่อวานนี้ก็ต้องบอกว่าความสุขความสนุกของเหล่าดารา

นี่เลยค่ะหญิงรัฐาควงคู่มากับคุณแม่น้อยโพงาม
ดูแล้วอินสุดจัดเต็มโพสต์หลายคลิปผ่านอินสตราแกรมส่วนตัวของเธอ
ไม่ต้องบอกก็รู้ว่าเธออินจัดขนาดไหนนะคะ
ต่อกันที่สาวธัญญาธัญเรศค่ะ

ส่วนนางเอกสาวใหม่ดาวิกาก็โพสต์โมเมนต์บางช่วงของโชว์
นอกจากนี้ก็ยังมีคนดังอีกเพียบที่แห่แชร์วินาทีประทับใจ
ต้องบอกว่าเธอเนี่ยมาเต็มจริงไม่รู้ตื่นแต่งหน้าตั้งแต่กี่โมงนะฮะ

ซึ่งแน่นอนว่าเธอเป็นแฟนพันธ์แท้ชนิดติดขอบเวทีเลย

นี่ไงนี่ไงเธออยู่ใกล้ขอบเวทีเลย

ก็แต่งตัวขนาดนี้นะคุณแม่มาดอนน่าก็ต้องเรียกนิดนึงล่ะ ถ้าเป็นดิฉันนะคะ